ขนมในพิธีแห่ขันหมากในงานแต่งงานแบบไทยโบราณนิยมจะจัดเป็นคู่เดินถือเข้าขบวนขันหมากไปบ้านเจ้าสาว
ซึ่งปัจจุบันนิยมจัดขนมมงคลเก้าอย่างเช่นทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ทองเอก ขนมจ่ามงกุฎ ขนมเสน่ห์จันทร์
ขนมลูกชุบ ขนมหม้อแกง ขนมข้าวเหนียวแดง ขนมข้าวเหนียวแก้ว และขนมชั้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน